ไม่ใช่ไม่ใช่ม้าเขือเทศหรือม้าแรงทอดที่ไหน
แต่ว่าที่จะพาไปดูเป็นม้าแสนรู้จริง
จริงเหรอไม่น่าเชื่อครับมันอยู่ที่นี่
ที่ร้านพังงาวิวพอยต์ตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงา
โอ้โหเป็นร้านอาหารร้านนี้นะครับ

แต่ว่ามีอยู่ตัวหนึ่งมันแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขา
ชื่อว่าเจ้าซิโก้เป็นม้าเพศผู้อายุ
ปีนิสัยไม่เหมือนม้าทั่วไปเลยครับ ทำไมอะ
มันทานข้าว
ทานข้าวกับแกงส้มแล้วก็ไข่เจียว
จริงเนี่ยมันเดินเข้าไปในร้านนะครับ
แล้วมันก็สั่งเอาไข่เจียวกับ แกงส้ม
สั่งเอง สั่งเองเดินมากินเอง

แต่ว่าพันธุ์ตำรวจโทเลิศโพขวางเจ้าของร้าน
ก็ออกมาเล่าให้ฟังครับว่าเขานะครับเห็นแบบนี้นะ
เจ้าซิโก้มันเดินปรีเข้ามาเลย
แล้วมันก็กินทันควันเลยเนี่ยเห็นไหมปุบปับปุบปับ
ปับเลยผัดผักด้วยนอกจากข้าวกับแกงส้มแล้ว
โอ้โหคือปกติเคยเห็นแต่ม้ากินย่าแล้วก็กินแครอทบ้างอะไรแบบนี้
แต่เนี่ยมันกินแกงส้ม คือเอาแกงส้มมาลาดใส่ข้าวมันกินไม่ยั้ง เผ็ดนะ
นี่กินไข่เจียวกินจริงกินทั้งแผ่นเลยจ้า
กินไข่เจียวจริงเป็นไงเล่าโอ้โห
งงกันเลยทีเดียวล่ะครับแบบนี้
แล้วพอกินแบบนี้คุณพี่เจ้าของร้านเขาก็ไปเฝ้าสังเกตการณ์ต่อนะว่า
ไอ้เจ้าซิโก้กินไปมันจะปวดท้องไหมมันเผ็ดนะแกงส้มเนี่ย เผ็ดนะ
ไม่เลยปกติกินแบบนี้ปกติเลยโอ้ก็กลายเป็นว่าไม่น่าเชื่อนะครับ
มาทานแกงส้มกับไข่เจียวคือลักษณะเนี่ยคุณพี่เจ้าของร้านเขาก็บอกว่า
มันเนี่ยนะเห็นพฤติกรรมของลูกค้าเดินเข้ามาที่ ร้านเดินไปที่เคาน์เตอร์ อ๋อ
สั่งนู่นสั่งนี่แล้วก็มานั่งที่โต๊ะแล้วอาหารก็มา
มันก็เลยเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์บ้างแล้วก็เดินมาที่โต๊ะเพื่อที่จะมากิน
อารมณ์ว่าไปสั่งกับอาหารกันที่เคาน์เตอร์แล้วก็มารอทาน
สุดท้ายเนี่ยนะครับพอทานปุ๊บติดใจเพราะชอบ
ทานอีก วันหลังก็เลยเดินไปสั่งเอง เออก็ทำแบบนี้เรื่อยมา ใช่ เอา
นี่แหละครับเป็นความน่ารักของเจ้าซิโก้นะครับ
ม้าแสนรู้ที่ไม่ได้ทานย่าอย่างเดียวไม่ได้ทานแครอทด้วย
แต่ว่าทานข้าวลาดแกงส้มแล้วก็ขอไข่เจียวด้วย